แต่ว่ามีคลิปภาพเพราะว่ากล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้

เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าปั๊มที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ
น้องเขยไปเอามีดในรถมาไล่ฟันพี่เมีย
พี่สะพ้ายมาช่วยก็โดนไล่ฟันไปด้วยจนเขาบาดเจ็บทั้งคู่

แล้วเดี๋ยวจะเล่าย้อนว่าที่มาที่ไปมันเกิดจากอะไร
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้นะคะ

อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ผู้ชายคนนึงนะคะเขาเป็นน้องเขยค่ะ
เดินไปหยิบมีดจากในรถเก๋ง
แล้วก็ปรีเข้าไปฟันพี่เมีย

ทั้งคู่เขาได้รับบาดเจ็บถูกฟันเข้าที่หัวเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่เจ็ดเมษายน
จากการสอบสวนทราบว่า
คนเจ็บชื่อว่านายประวิทย์
ศรีพิทักษ์อายุยี่สิบเจ็ดปี

ซึ่งทั้งคู่ก็แจ้งความให้ดำเนินคดีกับน้องเขย
เขยชื่อว่านายสมหมายนะคะ
คือคนเจ็บเขาให้การว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เขาก็นั่งดื่มเหล้ากับน้องเขยที่บ้านญาติ
ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกับจุดเกิดเหตุ

นายประวิทย์ที่เป็นพี่เมียเนี่ยนะคะ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป

ส่วนภรรยาที่ขับรถเก่งตามมา
ทั้งหมดก็เลยเดินไปคุยกันอีกครั้ง

เดินไปหยิบมีดในรถออกมาเลยค่ะ

คนก่อเหตุก็ขับรถหลบหนีไปครับ
กู้ภัยก็มาช่วยทำแผลอะไรกันในเบื้องต้น

เพราะว่าเขาก็เจ็บเยอะนะคะที่หัวเนี่ยโอ้โหแผลชะกันเลย

รักษาการรองผู้กำกับการสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรเมืองอุบลราชธานี
ผู้เสียหายแจ้งความร้องทุกข์เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการสอบปากคำเบื้องต้นเอาไว้แล้ว

เพื่อแจ้งข้อหากับคนก่อเหตุค่ะ

รายงานข่าวบอกว่าตัวน้องเขยที่ก่อเหตุ

จ่ายค่าเสียหาย

ซึ่งดูจากพฤติการแล้วเนี่ยโอ้โหอาจจะแบบ
ทำร้ายร่างกายจนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส

ความกันไม่ได้นะคะก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ถึงขั้นแม่ฟันกันจนแบบเจ็บเลยนะ